ฟ์สดนะคะเป็นพิธีกรที่พูดบรรยายภายในงานศพนะคะ
เขาบรรยายเกี่ยวกับตำนานบอกเล่าที่ห้ามสาวประเภทสองเนี่ยมารำหน้าไฟ
เขาบอกว่าอ้างว่าคนตายเดี๋ยวจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์เนี่ยกรณีเนี้ยเหตุการณ์นี้คุณผู้
มีชาวเน็ตนะออกมาแสดงความคิดความเห็น หลากหลาย

ว่ามันตำนานเป็นแบบนี้แล้วแล้วจะห้ามจริงเหรออะไรประ

กับอีกฝ่ายหนึ่งที่บอกว่าโลกเราไปถึงไหนแล้ว
เรายังมานั่งแบ่งเพศเหยียดเพศกันอยู่อีกหรือเปล่า
ก็เป็นกระแสที่กำลังพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้
พาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปที่ว่านี้กันหน่อยค่ะ
ด่านที่สองนี่ก็บอกว่า จะต้องหาคนมารำรำหน้าไฟเพื่อเป็นการเปิดทาง แต่มีกติกติกาอยู่ว่าต้องเป็นสาวพรหมจรรย์นะครับมารำหน้าไฟ ฉะนั้น ห้ามกระเทยมารำเด็ดขาดนะครับถ้าหาก
เนี่ยนะคะเป็นเป็นคำบรรยายของพิธีกรคนหนึ่งที่พูดถึงการรำหน้าไฟ
โดยอ้างว่าผู้รู้เนี่ยก็เล่าถึงประเพณีการรำหน้าไฟว่า
แต่ว่าทางไปขึ้นสวรรค์ต้องหาผู้หญิงพรหมจรรย์มารำหน้าไฟ
เพื่อเป็นการเปิดทางห้ามสาวประเภทสองรำเด็ดขาด
ถ้าหากสาวประเภทสองมารำคนนั้นจะไม่ได้ไปสวรรค์
ฉะนั้นเขาจึงเลือกเด็กมารำเพราะยังพรหมจันทร์อยู่

ใครที่จะเอาสาวประเภทสองมารำไม่ได้เด็ดขาดนะครับ
อันนี้เป็นเสียงพิธีกรที่เขาพูดอยู่ในงานนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดภายในงานชาปนกิจศพท้องถิ่นแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ก็มีการแชร์กันไปนะคะแล้วก็มีการเขียนข้อความไว้ว่า
อยากรู้ว่าสาวประเภทสองรำหน้าไฟคนที่ตายไม่ได้ขึ้นสวรรค์จริงหรอ
มันเกี่ยวกันด้วยเหรอไขข้อสงสัยให้ด้วย
พิธีกรบอกไว้ว่าถ้าเอาสาวประเภทสองรำหน้าไฟ
ผู้ตายจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์เนี่ยนะคะข้อความที่ปรากฏอยู่เนี่ย
คือหลังจากโพสต์นี้ถูกโพสต์ออกไปเป็นจำนวนมากเนี่ย
ก็มีคนมาแสดงความคิดความเห็นกันมากมายค่ะ
ส่วนใหญ่มองว่าพิธีกรชายคนนี้มีการเหยียดเพศที่สาม

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะมีการไปสอบถามกับผู้ที่โพสต์
แล้วก็ทราบเพิ่มเติมว่าในคลิปน้องที่มารำหน้าไฟ
เป็นผู้หญิงสองคนแล้วก็สาวประเภทสองหนึ่งคน
โดยน้องๆชุดนี้เนี่ยนะคะถูกพิธีกรคนเดิมพูดในลักษณะนี้มาสองครั้งแล้ว
ทำให้น้องที่ถูกพูดถึงเสียกำลังใจเป็นอย่างมากค่ะ
โดยก่อนหน้านี้ก็เคยไปรำที่ทำงานอื่น
ก็ไม่เคยถูกพูดถึงแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ